ทีนี้ไปดูงูบุกบ้านหน่อย

แต่คุณงูที่เขาเจอมันมีลักษณะแปลก
คุณผู้ชมดูซิว่าเคยเจองูแบบนี้ไหมคะ
ใบตองก็ไม่เคยเห็นหรอกงูอะไรหนามเต็มไปหมดเลยเนี่ย

เขียวด้านข้างกระบองเพชรค่ะ

เหมือนเอาจริงจะว่ามันเหมือนต้นกระบองเพชร
ไหมเหมือน นะ เหมือนมันพลางตัวมา เลยอะคุณ ก็มีความ คล้ายอยู่นะ นั่นน่ะสิ
บางคนบอกไอ้ที่สูงฝั่งนั้นหรือเปล่า เออใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นกระบองเพชรมันยาวขึ้นไป

งูมันไม่มีหนามแต่ว่าตัวเกล็ดงูมันลักษณะคล้ายลายของกระบองเพชรเลย จริง

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณจรเอสซีนะคะ
คุณมันแปลกคือเขาตกใจ
แล้วมันก็ตกใจเขามันก็เลยหนีไป
เขาก็ถ่ายคลิปลงมาได้แค่นี้เพราะอยากจะถามทุกคนว่า
คือเขาจะได้รู้จักแล้วก็เตรียมพร้อม
ถ้าเกิดว่ามันเกิดโดนทำร้ายมันมีพิษไหม
ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นดิฉันชอบชาวเน็ตมากนะ
เพราะเขามีข้อมูลความรู้เยอะมาก
คือชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไอ้งูที่เห็นเนี่ยค่ะ
อันนี้คือคุณผู้ชมถ้าเกิดเจอแบบนี้จำไว้นะ ครับ
งูสาบคอแดง
สังเกตง่ายเลยงูสาบคอแดงเนี่ยตรงลำคอของมันจะเป็นสีแดง
แล้วตัวเนี่ยจะเป็นเหลืองอมเขียว
ปกติงูชนิดนี้จะไม่ทำร้ายใครนะคะ
จะรักสงบมันจะอยู่สันโดดนั่นแหละ
ถ้าเกิดว่ามันไม่โดนก่อกวน
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปแห่ไปกวนมันมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่า

แล้วพิษพิษมันค่อนข้างจะร้ายแรงด้วย
พิษมันส่งผลต่อระบบโลหิต
ทำให้ถ้าเกิดคุณถูกกัดแล้วเลือดไม่แข็งตัวนะคะ
แล้วถ้าคุณได้รับพิษในปริมาณที่มันมาก

เสียเลือดมากอาจจะถึงแก่ชีวิตได้

ใช่ค่ะถือว่าอันตรายนะ
งูสาบคอแดงจำชื่อจำลักษณะเอาไว้ถ้าเจอวิ่งหนีไปก่อนเลย
อย่าเพิ่งอยู่ใกล้เพราะว่าพิษมันร้ายแรงมากนะคะ
ระวังให้ดีก็แล้วกันอย่าเข้าไปใกล้งูชนิดนี้

ไม่เคยได้ยินแต่ว่าสังเกตลักษณะมันง่ายมากคือคอแดง